มาดูเรื่องนี้ที่ปฐุมธานีโอ้โหร้อนระอุมากราวกับในหนัง
พี่คิงมีหนุ่มคนหนึ่งวัยสี่สิบปีเขาคุ้มคลั่งคลั่งยาเสพติด
ทีนี้ชาวบ้านแล้วก็คนครอบครัวก็มีการประสานตำรวจเข้ามา
หวังจะใช้ไม้งามสยบหนุ่มคลั่งแต่หนุ่มคลั่งสู้ตำรวจ
สุดท้ายชาร์จตัวสำเร็จไหมดูนาทีปฏิบัติการเจ้าหน้าที่หน่อยค่ะ
ไม่ถอยเลยอะทำไมเขาคลั่งขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิคะคือโลกกำบังตำรวจก็ต้องมีการโอ้โหฟาดลงแล้วก็ใช้ไม้กระบองต่างของตำรวจนะคะ
เป็นยุทธวิธีในการที่จะสยบหนุ่มคลั่ง
บางช่วงบางตอนคุณผู้ชมจะเห็นนะคะมีการยิงนั่นไม่ใช่ยิงปืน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
นี่คือภายใต้การปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจสภสวนพริกไทยนะคะ
ซึ่งกำลังชาร์จตัวนายอวยชัยเรืองเนธ
หรือว่านายเล่วัยสี่สิบปี
แม่นายเล่นี่ก็เล่เหลี่ยมเยอะเหมือนกัน

ใช้มีดที่เป็นมีดอิโต้สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ตัวเองก็หัวแตกเหมือนกันเลือดไหลโกรกอยู่แบบนี้
ก่อนที่เจ้าที่ตำรวจจะมีการควบคุมตัวขึ้นรถกระบะต่อไป
ทีนี้ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมทราบว่า
ตัวหนุ่มคลั่งคนนี้นายอวยชัย
มีการใช้อาวุธมีดด้ามยาวเป็นมีดยาวเหมือนมีดดายาถางย่านะคะ
มีการฟันนายสมศักดิ์วัย สี่สิบแปด ปีชาวบ้านแถวนั้นจนเขาก็บาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่จะมีการประสานตำรวจเข้ามา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ตำบลบางพูดอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
เมื่อช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ
เหตุเกิดวันนี้เพิ่งคุ้มคลั่งแต่เช้าเลยอะ ครับ
แล้วก็เห็นบอกว่ามีตำรวจเนี่ยบาดเจ็บหนึ่งนายนะคะ
ท่านได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่บริเวณนิ้วมือจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เป็นพี่สาวของผู้บาดเจ็บที่โดนเหมือนกับโอ้โหโดนเนี่ยฟันโดนทำร้ายเหมือนกัน
เขาบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ของเขาเนี่ยเหมือนกับเดินไปซื้อของ แล้วก็เป็นบ้านที่แบบบ้านซื้อของเนี่ย
ก็คือเป็นร้านขายของชำของคนก่อเหตุนั่นแหละค่ะคือหนุ่มคลั่งคนนี้เขาเปิดร้านขายของ
ตัวคนที่โดนหนุ่มคลั่งทำร้ายเนี่ยเดินไปซื้อของตอนเช้า
ทีนี้คนก่อเหตุด้วยความที่ว่าเหมือนกับโอ้โหเป็นเพื่อนบ้านกันก็มีอาการคุ้มคลั่งบ่อย
ก็มีการเหมือนกับตักเตือนน้องแล้วว่าระวังนะ
ระวังผู้ชายคนนี้มันคุ้มคลั่งขึ้นมานะไปซื้อของบ้านมันอะ
ระวังโดนทำร้ายร่างกายสุดท้ายก็โดนจริงนะคะ
ฟังเพิ่มเติมจากพี่สาวคนเจ็บหน่อยค่ะ
นี่ค่ะเบื้องต้นนะคะตำรวจสพสวนพริกไทยจังหวัดปฐุมธานีเอง
ได้มีการควบคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้พร้อมกับอาวุธมีดจำนวนหนึ่งเล่ม
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา
มีคุณผู้ชมดูผ่านทางไลฟ์สดฝากชื่นชมตำรวจด้วย

แล้วก็ขอให้อาการบาดเจ็บหายไวค่ะ
สาเหตุการคุ้มคลั่งก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะฮะ
ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าคลั่งยาคลั่งยาจริงหรือเปล่า

ถ้าเจอก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มนะฮะ
แล้วก็ต้องเข้าสู่การบำบัดรักษาระมัดระวังด้วยครับ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น